ต่อเลยเรื่องนี้แล้วกันนะคะสำหรับแต้ว
แต้วนัทพรกับเจมส์จิใช่ไหมคะ
กำลังจะมาต่อเรื่องจากบุภเพนี่แหละค่ะ
ก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันนะกับกระแสที่ตอนนี้บุภเพแบบ
อารวาสทั่วบ้านทั่วเมืองจริงนะคุณนะครับ

มันก็เหมือนคนส่งไม้ต่อเนี่ยจะเกร็งหรือเปล่า
จนละครเรื่องที่แต้วกับเจมส์จิที่จะรับต่อเนี่ยที่จะฉาย
ต่อเห็นบอกว่าต้องเลื่อนไปนะด้วยความกระแสฮอตของบุเภสันนิวาส
ไปฟังความรู้สึกเลยไหมคะว่าน้องแต้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งเจ้าแม่นาคีเนี่ยเคยดังมาก่อนนะคะ

รับไม้ต่อกังวลเรื่องเรตติ้งไหมจ๊ะ?

เออน่ารักไหมต่อจากเขาอะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะคือมันก็แอบนิดนึงเหมือนกัน
มันมีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ

ก็ไม่ได้กังวลอะไรมากค่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยคอยดูแล้วกันค่ะเราก็

เราก็ไม่กล้าพูดว่าแบบดีมากอะไรอย่างนี้
เพราะว่าแต่ละคนมาตรฐานความชอบก็ไม่เหมือนกัน
เล่าเรื่องย่อให้ฟังแล้วกันคือเรื่องย่อหนึ่งด้าวฟ้าเดียว
เป็นเกิดในกรุงอายุทยาเหมือนกันแต่ว่าถัดมาหน่อยนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องราวของขันทีเจมส์จีรับบทเป็นขันทีแต่ปลอมตัวมานะ
ยังไม่โดนตัดนะคะแล้วก็มาอยู่กับน้องแต้ว
ซึ่งรับบทโดยนางเอกก็จะแก่นเซียวแสนสนเนี่ยแหละค่ะ
จริงเนื้อเรื่องน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคุณผู้ชม
นั้นเชื่อว่าแฟนคลับรอเปิดใจอยู่แล้วแหละนะคะ
ส่วนแฟนบุภเพคืนนี้อย่างที่บอกไปแต่งงานกันแล้วนะคะ
ก็รอดูคืออยากให้ดูเรื่องประเพณีวัฒนธรรมสมัยนั้น
ว่าเขาแต่งงานกันแบบไหนนะคะแล้วก็เขาแต่งตัวกันอย่างไร
ก็เห็นในภาพนะคะก็จะมีการเจิมหน้าผากเหมือนยุคสมัยนี้แหละค่ะ
แล้วก็ก้าวผมขึ้นด้วย ใช่น่าสนใจมากเลยนะคะ